ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าเขาเมาหรือว่าสติไม่ดีเนี่ยนะ
หักกระจกมองข้างแถมมีการหักที่ปัดน้ำฝนอีกครับเนี่ย
มีภาพจากวงจรปิดเดี๋ยวลองไปดูภาพกัน เออค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้นะฮะถอดเสื้อนะครับ
เดินโซซัดโซเซตอนแรกไปหักกระจกมองข้างด้านขวาครับ
ของรถที่จอดอยู่หน้าร้านกาแฟสดครับเนี่ยที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ใช้เท้าถีบใช้มือด้วยอะเดี๋ยวผมจะบรรยายไปด้วยนะครับ
ภาพบางช่วงอาจจะมีเบอร์บ้างเล็กน้อยนะครับ
พยายามจะเปิดประตูรถเปิดไม่ได้ ทีนี้เป้าหมายเปลี่ยนครับคุณผู้ชมครับ
ครั้งแรกไปก่อเหตุรถคันหนึ่งคราวนี้ไปรถเบนท์ครับ
มูลค่าสี่ล้านโดยประมาณนะจอดอยู่ใกล้ๆกันครับ
ถีบกระจกมองข้างหักที่ปัดน้ำฝนนะครับเหมือนโกรธใครมาจากนั้นครับ
เดินโซซัดโซเซไปทุบรถอีกคันนึงอันนี้เป็นกระบะนะครับ
จอดห่างไปสักประมาณยี่สิบเมตร พอระบายอารมณ์เสร็จครับ
คราวนี้เดินหายไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงครับเนี่ยคือบางช่วงอาจจะอยู่ไกลอยู่ใกล้บ้างนะ นะครับ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งทีนี้ทางเจ้าของรถเบนส์ครับ
ชื่อคุณหทัยชนกเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าสี่ตุลาคมที่ผ่านมาจอดรถเอาไว้นะครับ
มีเบนซ์คันหนึ่งมีโตโยต้าของแฟนอยู่หน้าร้านกาแฟครับหลายปีแล้วนะครับ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลังเกิดเหตุครับตัวเองเอาหลักฐานจากวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความที่สภแม่สายนะครับ ผ่านไปหลายวันนั้นยังไม่มีความคืบหน้า ก็เลยโพสต์ครับ
ลงในกลุ่มชุมชนแม่สายตั้งรางวัลนำจับด้วยนะฮะ สามพัน บาท
หลังจากนั้นครับสิบตุลาคม มีพลเมืองดีชี้เบาะแสครับช่วยส่งคลิปหลักฐานมาให้เพิ่มเติม
ก็เลยรู้ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายเร่ร่อนนะฮะเป็นชาวเมียนมาครับตำรวจเนี่ยบอกว่า
คงจะเรียกค่าเสียหายจากเขาไม่ได้แต่เธอก็อยากให้คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
จะได้ไม่ก่อเหตุซ้ำอีกฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงครับ
อ๋อทำยังไงจับฮะ จับเองค่ะ ก็คือลงโพสต์ในกลุ่มของชุมชนคนแม่สายเนี่ยค่ะ แล้วพี่เขาก็แจ้งเบาะแสตำรวจบอกว่าไม่มีความคืบหน้าดูกล้องดูอะไรแล้วก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกบอกว่าให้หนูมาไล่กล้องเองจากแบบ ข้างร้านอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเราไม่ใช่ตำรวจไปขอกล้องเขามันเป็นส่วนบุคคลเขาก็ไม่กล้าให้เราอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอลงในกลุ่มก็แบบ คนในชุมชนแม่สายก็มาช่วยกัน
คนนี้มีประวัติแบบ ขโมยของหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าก็คือยังไม่ได้โดนจับ
ตำรวจก็ถามหนูว่าจะไม่เอาเรื่องไหมเพราะว่าเขาเป็นคนพม่าต่างด้าวไม่มีบัตร
ไม่มีอะไรเลยเอาเรื่องไปแล้วก็ไปเรียกร้องค่าเสียหายอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว
แต่หนูคิดว่าควรจะจับเขาไปดำเนินคดีจะได้ไม่ต้องไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเจ้าของรถเนี่ยเขาแจ้งประกันมาตรวจสอบนะครับ
บอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ครับ แปดหมื่น บาทนะฮะเพราะว่าไอ้ระบบกระจกมองข้างที่ปัดน้ำฝนนะครับ
เป็นระบบเซ็นเซอร์ไฟฟ้าอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่าพอช่างเขามาตีราคาซ่อมครับนี่ฮะ อืม
เฉพาะรถเบนซ์รวมค่าแรงเนี่ยแสนห้าหมื่นเพราะว่าอะไหล่แพงด้วยนะ

ส่วนรถของแฟนเนี่ยช่างประเมินค่าซ่อมเอาไว้ สามหมื่นห้าพัน นะฮะ
กำลังรออะไหล่รถอยู่ครับ ค่ะ

ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแล้วก็ไม่รู้ทำทำไมด้วย

แรงจูงใจก็ไม่รู้ทำทำไมนะครับ